คือถ้าใครติดตามข่าวนะคะที่สองสามวันผ่านมาค่ะ
คุณอเนกนะคะก็เป็นคนที่จังหวัดสตูน
แกไปเก็บต้นมะพร้าวแล้วปรากฏว่ามะพร้าวมันหล่นใส่
คุณผู้ชมภาพข่าวคือตาปูดนะคะแล้วก็แบบโหเจ็บปวดมาก
อาการหนักจริงอาการหนักมากนะคะแล้วก็กระโหลกแตกร้าว
เลือดออกปากออกจมูกตาปูดจนแบบแทบถลนออกมาเนี่ย
คาบข่าวเนี่ยค่ะคุณนุ๊กสุธิดาเขาเป็นแฟนคลับของไทยรัฐทีวีของเรา
ติดตามค่ะคุณผู้ชมคุณนุ๊กเล่านะคะว่าเธอดูพี่มิ้วพี่อุ๋ยเนี่ยแหละค่ะ
อ่านข่าวผ่านรายการไทยรัฐนิวโชว์ สองสาม วันที่ผ่านมา
พอเห็นข่าวนี้คุณนุ๊กเห็นแล้วก็สงสารค่ะเพราะเขาสู้ชีวิตนะ

เขาไปเก็บมะพร้าวก็เจอเรื่องนี้อีกนะคะ
ก็เลยติดต่อมาที่ทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะ

แบบจะส่งความช่วยเหลือไปให้ครอบครัวของหนุ่มคนนี้ค่ะ

จริงๆให้ผู้จัดการโทรไปหานักข่าวอะไร อย่างเงี้ยอ๋อ

ก็น่าจะรู้กันในภายในของไทยรัฐนี่แหละ
คือเราอยากจะช่วยเหลือในช่วงที่เขาเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่เป็นเงินมากมายอะไรนะคะ

แต่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยก็ให้เขามีกำลังใจ
คือคนเราลำบากแต่ว่ามันก็แบ่งปันกันได้
มันไม่ต้องรอให้เราแบบโอ้โหสบายเหลือกินเหลือใช้แล้วเราถึงมีสิทธิ์แบ่งปันไง แบบนี้นะคะ เห็นคุณนุกเนี่ยเขาให้แบบนี้ต้องต้องอธิบายแบบนี้ก่อน คุณนุกเนี่ยยืนยัน
ว่าตัวเองไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไดเรก
หาไม่ต้องมาขอเงิน บางคนไปหาถึงหน้าบ้านอะ คุณนุ๊กบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้เงินแน่นอนนะคะ เธอช่วยเหลือได้บ้างเล็กน้อยๆตามกำลัง
ที่มีค่ะ แล้วต้องบอกนะคะว่าคุณนุ๊กเนี่ยเขาไม่ได้ตามแค่ไทยรัฐนิวโชว์เขา
ติดตามทั้งช่องรวมไปถึงบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย จริงๆอันนี้ แฟนคลับรายการเราด้วย

เพื่อนกันหน่อยนะคะ จะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ เพราะว่าเป็นแฟนข่าวนะคะ

คุณมิ้วเนี่ยกับคุณภาคภูมิเนี่ยเขาเข้าขากันดีมากเวลาเขาเล่าข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือทุกครั้งเราจะรู้สึกเลยนะอุ๊ยเขาเก่งมากเลยนะ
เป็นไงล่ะ เป็นไง
น่าเบื่อได้ไงคะคุณนุ๊กบันเทิงไทยรัฐนี่ร้องเต้นเลยค่ะ
พี่แจ๊ครอเต้นทุกวันเลยเต้นไม่ซ้ำกันทุกเพลงเลย แล้วก็

กับคุณนุ๊กสุธิดาเขาเคยเล่นละครด้วยกันสมัยยังสาวอยู่

พี่มิ้วเล่าให้ฟังนะคะ ขอบคุณคุณนุ๊กมากเลยค่ะ